เริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะตอนนี้ใกล้จะถึงวันแม่กันแล้วค่ะ
หลายครอบครัวเนี่ยพาคุณแม่ไปเที่ยวไปทานข้าวกัน
มีไปกราบคุณแม่กันด้วยที่กิจกรรมตามโรงเรียนต่างนะคะ
เรื่องนี้ล่ะคุณผู้ชมเป็นประเด็นใหญ่ที่ถกเถียงกันในสังคมทุกปีเลยนะ คะว่า ค่ะ
ยังคงอยากจะให้มีกันอยู่ไหมสำหรับกิจกรรมการกราบตักคุณแม่ที่โรงเรียน
สำหรับน้องหนูบางคนที่ครอบครัวอาจจะไม่ได้สมบูรณ์
อาจจะไม่ได้มีคุณแม่คุณพ่อมาด้วยนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะหนึ่งในนั้นคนที่มีการแชร์เรื่องราวนี้นะคะ
ก็คือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวพี่หมูพิมพกานั่นเองค่ะ
บอกว่าเธอในฐานะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วก็เป็นคนที่มีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์อย่างที่หลายคนรู้รู้กันอยู่นะคะ
มีเห็นแบบนี้กิจกรรมแบบนี้นะคะไม่อยากให้เกิดขึ้นค่ะ
แม่หมูแม่ของน้องนายนพัฒน์นะคะโพสต์ข้อความบอกว่า
หนีงานวันแม่ค่ะพร้อมร่ายยาวถึงความปวดร้าวที่ตัวเธอเองนะคะ
ก็เคยเหมือนกันที่ไม่มีแม่มางานวันแม่นะคะ
ต้องนั่งอยู่แถวสุดท้ายของห้องร้องไห้ที่ไม่มีคุณแม่มาร่วมงานเหมือนเพื่อนค่ะ
พอถึงกิจกรรมแบบนี้นะคะพี่หมูเองก็เลยมักจะพาลูกชายเนี่ยค่ะน้องนาย
โดดงานวันแม่หรือว่ากิจกรรมวันพ่อต่างนี่แหละค่ะ
ไปเที่ยวเล่นกันเองตามภาษาแม่กับลูกนะคะ
แล้วก็กลับมากราบกันสองคนที่บ้าน
ซึ่งทางไทยรัฐออนไลน์ค่ะก็ได้เปิดโหวตกับกระทู้
วันแม่ควรยกเลิกกิจกรรมชวนแม่ให้มากราบที่โรงเรียนหรือไม่ นั่นเองฮะอืม
ซึ่งผลปรากฏว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นด้วยนะคะว่าควรจะให้ยกเลิกกิจกรรมนี้นั่นเองค่ะ
เพื่อเห็นอกเห็นใจนะสำหรับน้องหนูที่อย่างที่หลายคนบอก
ว่าบางทีเขาหันไปเห็นเพื่อน
แล้วก็ไหนจะมีเพลงมีความรักของคุณแม่
คู่แม่ลูกคู่อื่นเจอแบบนี้แล้ว
บางทีมันเป็นแผลในใจ เป็นปมลึกๆให้กับน้องๆคนนั้นด้วยนะคะใช่
หลายคนบอกถ้าจำเป็นก็อย่ามีดีกว่า
เลิกดีกว่าสำหรับกิจกรรมแบบนี้เนาะ
แล้วก็ต้องขอชื่นชมกันต่อนะกับการเลี้ยงดูลูกชายน้องนายนพัฒน์นี่แหละ
พี่หมูพิมพากาเนี่ยถึงว่าจะเลี้ยงมาคนเดียวนะ

แต่บอกเลยว่าลูกชายคนนี้เป็นลูกที่ดีจริงนะคะ
ไม่ใช่แค่กระตันยูต่อบุพการีเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าน้องนายเองเนี่ยเป็นนุ่มใจบุญด้วย

ล่าสุดจัดนิทัศกาลนายปามระหว่างทางเพื่อนค่ะ
ซึ่งเป็นภาพถ่ายจากกล้องของตัวเองนะคะ
ก็รายได้เห็นว่าจะมอบให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนนะคะ

น้องนายจะมีกิจกรรมหรือว่าอยากจะไปไหนกับคุณแม่

เตรียมออกงานคู่ครับ ของขวัญพิเศษให้แม่เหรอครับไม่ก็
ไม่มีนะเราก็ทำทุกอย่างเหมือนปกติทุกๆวันของเราก็ผมจะเชื่อเรื่องว่า
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดขอพรครับผมเชื่อว่าพรกับ พ่อแม่